เป็นเรื่องของบัณฑิตสวคุณ
เขาบอกว่าไม่มีใครแก่เกินเรียนจริงนะคะ
เพราะว่าที่นี่ค่ะมหาวิทยาลัยวัยที่สามนครเชียงรายเนี่ย
เป็นมหาวิทยาลัยสำหรับผู้สูงอายุ
เขาเพิ่งเปิดหลักสูตรนะให้ปู่ย่าตายายไปเรียนช่วงเมษายนที่ผ่านมา
ตอนนี้ค่ะจบหลักสูตรกันแล้วสามร้อยกว่าคน
แล้วก็บอกว่าเตรียมที่จะขยายเปิดหลักสูตรเพิ่มเติมด้วยนะคะ
จะได้ทำให้ผู้สูงวัยไม่เบื่อไม่เหงาแล้วก็มีกิจกรรมทำค่ะ

ก็เป็นผู้สูงอายุในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงราย
พากันนั่งประจำเต็นต์ที่แยกตามหลักสูตรการเรียนรู้
ของมหาวิทยาลัยวัยที่สามนครเชียงราย
งานนี้ค่ะจัดขึ้นเพื่อแสดงความยินดีกับผู้ที่จบหลักสูตรในมหาวิทยาลัยนี้
เปิดการเรียนการสอนมาตั้งแต่เดือนเมษายนแล้วนะคะ
โดยมีนายวัญชัย จงสุธานามณีนายกเทศมนตรีนครเชียงรายเนี่ย
เป็นประธานในพิธี ดูนักศึกษาสิคะ ก็พิเศษกว่าที่อื่นค่ะ
เพราะว่านักศึกษาที่นี่นะคุณจะต้องเป็นผู้สูงอายุ

ก็มีนักศึกษารุ่นแรกจบการศึกษา สามร้อยสี่สิบ คน
นี่สวสวผมพูดเสมอไม่ได้ผู้สูงอายุ
สวแปลว่าสวยหล่อสมวัย นี่แหละทรงคุณค่าด้วยนะฮะ
แล้วก็สุขภาพก็ดีสมวัยคุณ
แล้วก็ในงานนี้นะคะมีการจัดพิธีงานปลอยหลวง
แล้วก็การแสดงผลงานความสำเร็จของผู้ที่เข้าเรียนรู้
ก็ไม่ว่าจะเป็นสิ่งประดิษฐ์ขนมการฟ้อนรำการแสดงดนตรีต่างเนี่ย
โอ้โหบรรยากาศอบอุ่นสนุกสนานค่ะ
แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยจัดให้มีบุคลากร
และเปิดการเรียนรู้แปดหลักสูตร
เพื่อที่จะให้ผู้สูงอายุที่อยู่ในเขตนครเชียงราย
ประมาณสัก หนึ่งหมื่นหกพัน คนเนี่ยเลือกเรียนรู้ได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะ
โดยอาจารย์อุบลวันแสนมหายักษ์ประธานคณะกรรมการมหาวิทยาลัย
บอกว่าการเรียนรู้ภายในมหาวิทยาลัยนี้ประเมินความสำเร็จจากอะไรรู้ไหม
จากการได้รับความสุขแล้วก็การมีกำลังใจในการดำเนินชีวิต
เก๋ไหมล่ะคุณอันนี้แหละเป็นหลักประเมิน
แล้วก็รวมถึงความพร้อมในการเป็นเสาหลักให้กับสังคมชุมชนในปัจจุบันได้นะคะ
ขณะที่นายวัญชัยนายกเทศมนตรีนครเชียงรายเนี่ย
บอกว่าตอนแรกๆการจัดตั้งมหาวิทยาลัยวัยที่สามเนี่ย
กังวลนะว่าจะมีใครมาเรียนไหมจะมีคนสนใจเข้าร่วมไหม
แต่พอหลังจากเปิดดำเนินการได้รับความสนใจเพียบเลยนะคะ
สามารถดูได้จากการที่มีผู้เข้าร่วมเนี่ยมาแสดงความยินดีในกิจกรรมต่างๆ
แล้วก็ทางเทศบาลบอกว่าหลังจากนี้จะสารต่อโครงการ
ด้วยการขยายสาขาออกไปอีกห้าสาขาตามจุดต่าง
เพื่อให้ผู้สูงอายุได้ทำกิจกรรมแบบหลากหลายในพื้นที่
แล้วก็เป็นการรองรับกลุ่มผู้สูงอายุในสังคมใหญ่
ส่วนผลที่คาดหวังก็คืออยากให้ผู้สูงอายุ
มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงไม่ซึมเศร้า
แล้วก็นครเชียงรายจะเป็นสังคมแห่งภูมิปัญญา
ที่มีความรักความผูกพันกันต่อไปด้วยนะคะ

เวลาที่ผู้สูงอายุเขาบางทีแบบพออายุมากขึ้น

ก็ได้มาเรียนมหาวิทยาลัยวัยที่สามแบบนี้

เออจัดกิจกรรมกันไป

เพราะว่าในช่วงนี้เป็นช่วงของการเกษียณอายุราชการนะครับ
เกษียณอายุราชการเมื่อวานนี้
หลายท่านอาจจะทำงานในวันสุดท้ายแล้วนะครับ
แล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนชีวิตให้ทุกท่านได้พักผ่อนกันนะครับ
แล้วก็ วันนี้เนี่ยวันผู้สูงอายุสากลด้วย